งั้นไปดูน้องแมวตัวหนึ่งตัวนี้ดีกว่า
น้องโดนธาตุเนี่ยผูกเอาไว้
ไม่ให้อ๋องไปดื้อไปสนที่ไหน
น้องก็เลยทำกิริยาแบบนี้ค่ะ

ว่ามันกำลังเดินลู่วิ่งนะ
เหมือนออกกำลังกายบนลู่วิ่งไหม
มันเหมือนไหมเหมือนสายพานอะ
ฉันคิดว่าเจ้าของน่าจะอยากให้น้องแมวออกกำลังกาย

แมวมันจะมีของเล่นที่เป็นวงกลมให้เดินใช่ป่

เห็นไหมออกกำลังกายแล้ว

คุณยังทำไม่ได้เลยนะ เออผมทำไม่ได้เอาแมวทำได้
เออโอ้โหรับรองเดินอย่างนี้สักอาทิตย์หนึ่งอะซิกแพคขึ้น เออจริงนะ

เขาบอกว่าแมวใช้เวลากว่าครึ่งชีวิตในการนอน
จริงวันหนึ่งมันนอนยี่สิบชั่วโมง

แต่ก็เป็นเรื่องน่ารักเอามาฝากขอบคุณคลิปน่ารักด้วยนะคะ